จากงูที่ฉะเชิงเซากับงูที่หนองคายของคุณ
ปะทะงูประจวบของผมบ้างตัวนี้ก็ยาวใช้เล่นเกือบห้าเมตรเหมือนกัน

รัดขาอยู่แล้วนะฮะ ต้องช่วยกันสิคะทีนี้
การจับงูต้องจับให้เป็นนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนเพชรเกษม
ช่วงตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขัน
ถูกบันทึกโดยคุณภัยรัฐยอดพินิษฐ์นะครับหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด ปี
ขณะที่เข้าไปติดตั้งไฟในงานศพที่บ้านหลังหนึ่ง

ว่าจ้างคนงานอีกจำนวนหนึ่งให้นำรถมาปรับพื้น

เพื่อรองรับคนที่จะมาร่วมงานศพนะครับ
แต่จังหวะที่คนงานกำลังทำการปรับพื้นอยู่นั้น
ได้พบกับงูเหลือมยาวตัวนี้เหรอคุณ

แล้วก็สอบนั้นมันจะเข้า ใหญ่มาก โอ้และ

ยาวห้าเมตรขดอยู่ใต้ซากไม้นะครับ
อาสาสมัครกู้ภัยที่เป็นเครือข่ายกับเจ้าของบ้าน
เข้ามาจับงูด้วยความที่ยังมึนเมาสุราอยู่เล็กน้อย
ส่งผลให้ถูกงูรัดเป็นบางช่วงคุณ

ไม่ถึงขั้นกระดูกแตกหรือบาดเจ็บรุนแรงนะครับ
โดยคุณพี่ภัยรัฐเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่า
หลังจากที่กู้ภัยและคนงานพบงูเหลือมตัวดังกล่าว
ชาวบ้านในพื้นที่ได้มามุงดูจำนวนมาก
บางรายที่เลี้ยงแมวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
บอกว่าที่ผ่านมาเคยมีสัตว์เลี้ยงหายไปบ้าง
ก็เลยคิดว่าตอนแรกคิดว่าหายเข้าป่าปกติ
แต่เมื่อเห็นงูเหลือมตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ก็เลยเปลี่ยนความคิดว่าสงสัยสัตว์ที่หายไป
คงจะถูกเจ้างูตัวนี้เขมือบไปก็ได้

ตัวนี้ใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
อย่างที่บอกว่าจับงูต้องระมัดระวัง
ให้เจ้าหน้าที่เขามาจับเจ้าหน้าที่ที่จับเป็นนะ
ไม่งั้นถ้าเขารัดแรงรัดเขาทำให้กระดูกกระเดี้ยวเราแตกได้เลยนะครับ
ต้องระวังกันด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกงูเข้าบ้าน